เจ้าแม่แห่งวงการการขาย
เขาบอกว่าเธอกลับมาทวงพลังความเซ็กซี่
งานนี้มาขายของใหม่ด้วยครับ
อะไรน้องใบตอง งั้นไปดูเลยจริงๆอะแม่ค้าคนนี้เขาดังมาจากการขายทุเรียน เขาขายอะไร

ขายกล่ายทอดแล้วแบแก้อร์
กับครอบครัวอันนี้ตอนที่เธอขาย ทุเรียน

เรียนตอนนี้ทุเรียนมันหมดหน้าแล้วก็เลยมาขายไก่ทอดชื่อร้านไก่
ข้างทางขายอยู่แถวริมถนนเส้นหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรอยู่แถวอะไรเชิงสะพานคลองไพรนั่นเองอยู่แถวตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ไก่ทอด

เขาบอกว่าเน้นที่กล่ายทอดค่ะ

ขายไก่ทอดและเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ลิ้นคุณเป็นไร เออเอามีอะไรอีกอะ เอาภาษาอังกฤษมันต้องเบอร์เกอร์ เขาบอกว่าเน้นที่ไก่ทอดค่ะไก่จะคลุกผงต่างๆ
แล้วข้าวยำไก่ก็แซ่บแซ่บ
เมนูเบอร์เกอร์ก็ได้รับความนิยมรับประกันความอร่อยทุกเบอร์เกอร์

แม่ค้าบอกแซ่บเหมือนแม่ค้านี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าเรื่องการแต่งตัวแนวเซ็กซี่เธอบอกว่าเธอชอบ
มันเป็นความปกติของเธออยู่แล้วที่แต่งตัวแบบนี้
แล้วก็ไม่ได้แต่งแบบนี้ทุกวันนะ
แล้วแต่วันเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านไหนที่ตั้งอกตั้งใจ

ไม่ใช่จะไปยืนรออยู่หน้าร้านไม่เอานะ

เอางี้ละกันเธอน่ะ เชิญชวนให้มาทานไก่ทอดของเธอ
แล้วก็เบอร์เกอร์ของเธอบอกเลยว่ารสชาติไม่แพ้
ไม่เป็นสองรองพวกไก่ทอดเบอร์เกอร์เจ้าดังที่ขายในห้าง

มีโอกาสลองไปซื้อดูใส่ซอสเยอะชอบจังเลยมันได้รสชาติดี
มดีเธอบีบมายองเนสใช่ไหมบีบอะไรคัสอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ

ชิ้นใหญ่นะแน่นเต็มคำเลย
คุณชนะอาการไม่ดีแล้วตอนนี้